ตูนและคณะก็เข้าไปภายในธรรมเนียบรัฐบาล
หน้าตึกบัญชาการนักข่าวเยอะมาก
และข้าราชการธรรมเนียบรัฐบาลก็รออยู่เยอะมาก
คือตึกบัญชาการก็อยู่ใกล้กับรังนกกระจอก

แล้วก็ใกล้กับตึกห้องนารีสโมสรที่ฉันไปทำงาน

ข่าวก็เห็นคนรอกันเต็มเลยนะคะอันนี้เข้าไปด้านในแล้ว ก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็กล่าวทักทายนะคะก็ทักทายคุณก้อยแฟนสาวคุณตูนด้วยนะชมว่าสวยด้วยนะ ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะทักทายคุณตูนแล้วก็แสดงความชื่นชมนะคะ ที่วิ่งอยู่ด้วยกัน
แต่ก่อนหน้าที่จะเข้าไปเนี่ยคนที่ไวกว่าท่านนายกคือใครรู้ไหม อาจารย์ ใครครับ
ท่านไปดักรอก่อนที่ท่านนายกจะมาอีกนะเนี่ยอาจารย์มีชัย
เขาก็เลยดักรอก่อนค่ะแล้วก็มอบเงินบริจาค
อาจารย์มีชัยไม่บอกจำนวนนะคะอาจารย์มีชัยบอกแค่ว่าขอบคุณมากจริง
ที่ทำเพื่อส่วนรวมนี่ก็คือหน้าตึกบัญชาการ อาจารย์มีชัยก็เป็นหนึ่งในคสชด้วย
ใช่ค่ะหลังจากนั้นคุณตูนก็เข้าไปเข้าไปด้านในก็จะเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้
ท่านนายกก็พูดหลายอย่างนะคะท่านนายกชื่นชมพูดถึงเรื่องของการศึกษาของคุณตูนด้วย
ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะ คุณตูนจบนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เกียรตินิยมด้วยนะคะ ครับ
ใช่นะคะแล้วท่านนายกก็บอกว่าทำเพื่อสังคมขนาดนี้ขอชื่นชมจริง

แล้วก็พูดกับคุณก้อยคุณตูนบอกว่าอยากจะให้รักกันนานๆด้วยนะคะแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็มอบของที่ระลึกให้กับคุณตูนก็เป็นปากกากับเป็นสมุดบันทึกนะคะ
คุณตูนก็มอบเสื้อโครงการเก้าคนละเก้าให้กับท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านนายกรัฐมนตรีก็มอบเงินสนับสนุนโครงการนี้ด้วยก็บริจาคไป
แต่อันนี้ไม่รู้จำนวนท่านนายกไม่บอกใครเลย

ใช่ พยายามจะถามแต่ก็ไม่รู้จริงๆนะคะเนี่ยค่ะคุณตูนเองก็บอกว่าเนี่ยค่ะ ส่วนตัว
เริ่มจากจุดเล็กจนขยายกว้างมากขึ้น
ที่มาถึงวันนี้ได้เพราะคนไทยทุกคนนะคะ
ก็หลังจากนั้นหลังจากพบนายกรัฐมนตรีสักประมาณสิบห้านาทีค่ะ
อยู่ภายในห้องนี้สักสิบห้านาทีหลังจากนั้นก็ออกมา
พอออกมาเนี่ยดิฉันรออยู่ คือรออยู่
ตั้งใจว่าจะต้องเซลฟี่ให้ได้ส่งข้อความมาทางไลน์
บอกทีมงานข่าวเรานี่แหละเดี๋ยวจะเซลฟี่มาจะเอามาใช้ในข่าวคืนนี้
ไหนเอามาดูซิ ได้ไหม เด็ดเลยสิแบบชัดเลยแจ๋วเลย จะทำให้ได้ ไม่ได้
คุณภาคภูมิ มันยากมากจริงนะ ทำไมครับ
ไหนคุณเขียนมาสอนอยู่ตรงไหน นี่ไง
นี่คือคุณเขมสอน แล้วคุณตูนอยู่
โอ้ยจะเซลฟี่กับพี่ตูน แล้วเขาอยู่นู่นเนี่ย คุณตูนอยู่

คือตอนแรกต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าคือนักข่าวจะนั่งอยู่ตรงพื้นใช่ไหมคะ
แล้วก็จะเป็นทางโล่งคือเผื่อให้คุณตูนเดินออกมาแล้วก็มาเจอพี่นักข่าว
แล้วก็ตรงช่วงที่เป็นทางแคบเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ธรรมเนียบอะไรไปยืนรอดู
ตั้งใจว่าคุณตูนมาก็ต้องผ่านตรงจุดนักข่าว

แต่พอเอาเข้าจริงทุกคนกรูเข้าไปประกบคุณตูน

ตัวแค่นี้ไม่ทันเขาหรอกจะไปเบียดอะไรสู้เขา
ทำดีที่สุดแล้วค่ะ เห็นคุณตูนอยู่ข้างหลังไกลๆเนี่ยค่ะ
วันนี้ตูนกับทีมงานมาที่ทำเนียบก็เพราะว่าการวิ่งในโครงการเก้าคนละเก้าเนี่ยมาถึงกรุงเทพแล้ว

ก็เลยแวะธรรมเนียบมาหาท่านนายกหน่อย
ค่ะก็เดี๋ยวคุณตูนจะพักนะคะหนึ่งวันพรุ่งนี้นะคะพักนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะออกวิ่งอีกทีวันที่หกธันวาคมนะคะ
ก็จะไป ลานพระราชวังดุสิต นะคะไปศิริราชก็จะหยุดทำกิจกรรมที่ศิริราชด้วย
หลังจากนั้นก็จะออกทางช่วงบางบัวทองค่ะเพราะว่าจะต้องไปสุพรรณบุรี

เกิดที่สุพรรณบุรีนะคะก็จะมีตามเส้นทางเดี๋ยวเชื่อว่าเราจะทำเส้นทางให้คุณผู้ชมได้ติดตามแหละ
ชาวกรุงเทพจะได้ไปรอไป รอให้กำลังใจคุณตูนได้ด้วยนะคะใช่ ครับ